ต้องบอกว่าเป็นโจรที่มีความเพียรจริงค่ะ
ในสัปดาห์เดียวเนี่ยพยายามจะเข้าไปก่อเหตุ

คือก่อนหน้านี้เขาพยายามจะไปแจ้งความแต่หลักฐานไม่เพียงพอ
ล่าสุดเนี่ยหลักฐานเพียงพอตำรวจเตรียมออกหมายจับแล้วค่ะ

ตำรวจสพด่านซ้ายจังหวัดเลยเข้าไปเก็บหลักฐานในวัดป่า
เนรมิตวิปัสนาบ้านหัวนายูงที่อำเภอด่านซ้ายค่ะ
คนร้ายเป็นผู้หญิงค่ะคุณนัทพงศ์ ครับ
ชื่อว่าออนปวีจันผงหรือน้องออนคือโห
ได้ยินชื่ออย่างนี้คือเป็นผู้หญิงคือคำว่าน้องออน
หรือพรปวีดูเป็นผู้หญิงสาวสวยอะ
แต่อันนี้มาก่อเหตุนะคะบ้านเขาอยู่ตรงข้ามกับวัด
แล้วก็บุกเข้ามาลักทรัพย์ในวัดต่อเนื่องเลยนะคะ
ช่วงเช้าวันนี้ยังฉวยจังหวะตอนที่พระออกบินทบาท
งัดกรอนแล้วก็มุ้งลวดเข้าไปลักทรัพย์
แต่บังเอิญนะคะพระลูกวัดมาเห็นเธอก็วิ่งหนีไป

พระลูกวัดบอกว่าคนร้ายรายนี้เนี่ยพยายามเหลือเกินค่ะ

พระเนี่ยเหลืออดแล้วเพราะว่าต้องคอยกังวลว่าผู้หญิงคนนี้
จะเข้ามาลักขโมยมาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
บิณฑบาตตีห้าครึ่งเนอะเราก็ออกไป
แล้ว เราก็ล็อกหมดแล้วหลวงพี่องค์นั้นก็ไปบิณฑบาตกลับมามาเห็น มาเห็นกุฏิงะแบบนี้นะ
กับมุงลวดโดนงัด แล้วได้ทรัพย์สินอะไรไปไหม ก็ทรัพย์สินนี้ก็ไม่ไม่มีรอยรอยค้น
คาดว่าเป็นคนร้ายคนเดียว
ใช่ใช่ไหมครับ
นี่ค่ะพระสุชีพเนี่ยบอกว่าโอ้

ท่านบอกว่าเดือนมิถุนายนตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิบสี่
งัดตู้บริจาคเป็นสิบครั้ง
เดือนกรกฎาคมวันที่หกแค่วันเดียว
ก่อเหตุถึงสามครั้งนี่ดูรายละเอียดท่านจำได้หมดเลย
วันที่เก้าวันนี้ยังจะบุกเข้ามางัดกุฏิพระอีกนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาบุกเข้ามาลักทรัพย์ก็จะมีพระลูกวัดมาเห็น
ที่ได้ไปก็จะมีแค่ซองปัจจัยที่ญาติโยมถวายประมาณยี่สิบซอง
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในนั้นมีเงินเท่าไหร่นะคะอ่า
ทั้งวัดเนี่ยผู้หญิงคนนี้พยายามจะงัดตู้บริจาคทุกตู้เลยนะคะ
แล้วที่ผ่านมาก็มีกล้องวงจรปิดจับภาพได้
แต่ตำรวจบอกว่ามองไม่ชัดนะคะ
คือไม่เห็นหน้าหลักฐานไม่พอก็เอาผิดยาก

เมื่อเช้านี้พระที่มาเห็นตอนก่อเหตุเนี่ยคือชัดเจน
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยพระหลายรูปในวัดก็หวาดภาวะ
เขาต้องจัดเวรยามเฝ้าระวังทรัพย์สินนะคะ
คนร้ายก่อเหตุไม่หยุดเลยนี่มาแล้วน้องออน
น้องออนมาที่ตู้บริจาคแล้วนะคะ
วันนี้ตำรวจก็เก็บหลักฐานนี่แหละค่ะ
แล้วก็แจ้งถึงคดีเก่าด้วยค่ะ
บอกว่ามีการรวบรวมหลักฐานและเตรียมขอสาร

ไม่ตลอดกล้องวงจรปิดชัดเหรอฮะ
ถ้าก่อเหตุถี่ขนาดนี้แล้วนะครับ

ผมว่าท่านรู้แหละนะฮะต้องจับได้นะฮะคดีนี้นะครับ